ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักจะได้พบคนคู่ควร
หากมีรักอยู่ในใจแล้วในช่วงนี้จะมีความสุขในเรื่องรักดีขึ้น
หากคิดจะก้าวพร้อมกันเข้าสู่ประตูวิวาก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร
ตรงกันข้ามจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดี สุขภาพต้องระวังมากๆคือการหน้ามืด
เวียนหัว อาการเช่นนี้จะส่งผลต่อการขับขี่ยานพาหนะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
และคู่ครองจะเจ็บป่วยเพราะโรคประจำตัว การเงินมีโอกาสสูงที่จะจ่ายเงินโดยฉับพลัน
อาจจะเกิดเพราะอุบัติเหตุหรือถูกคนใกล้ชิดหยิบยืมอย่างฉับพลัน
แต่ยังมีจังหวะที่ดีที่จะเจรจาติดต่อค้าขายเพิ่มรายได้
การงานความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา
หัวหน้าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เพื่อนร่วมงานก็สนับสนุนช่วยเหลือ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์